ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ไปดูเหตุอุกอาจนะฮะ
ที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงต้องบอกว่าอุกอาจและโหดเยี่ยมเหลือเกิน
ท่านผู้ชมครับ อยู่ที่ตำบลพนางตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งศพ บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน ค่ะ
สามีภรรยาเจ้าของร้านนะฮะคนเจ็บและคนตาย
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นสามีนะครับเป็นเจ้าของร้านสพทะเลน้อยนะฮะ
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียว
แต่ถูกดัดแปลงเป็นร้านคาราโอเกะนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะร้านนี้นะครับ ปกติเปิดทุ่มหนึ่ง ถึงเที่ยงคืน
นี่นะฮะแต่เมื่อคืนนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสาม
ผู้ที่ถูกยิงที่อยู่ในบ้านเนี่ยมีสองคนนะครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงนะฮะ คนหนึ่งชื่อนางวันดีจรเสมออายุห้าสิบปี
ถูกยิงกระสุนเข้าแถวเอวนะฮะบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล อีกคนนึงก็ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสอยู่
ชื่อนายนรงนินโชธอายุเจ็ดสิบปี คนนี้นอนเจ็บอยู่ใต้เคาน์เตอร์นะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าที่ด้านหลังซ้ายทะลุออกด้านหน้าเลยนะฮะ
แต่ว่าสุดท้าย เสียชีวิตนะครับสำหรับนายนรงนะฮะ
ทั้งสองเป็นสามีภรรยากันนะครับคนเจ็บนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าของร้านด้วย
คนเจ็บนี่ภรรยาคนตายนี่เป็นสามีนะครับ ส่วนในที่เกิดเหตุมีหน้าต่างของร้านเสียหายนะครับ
กำแพงเนี่ยมีรูกระสุนเยอะไปหมดเลย แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
ตกอยู่ในพื้นที่สิบห้าปลอก นี่ฮะมีเศษชิ้นส่วนหัวกระสุนอีกยี่สิบหัว
จากการสอบสวนทราบว่าเมื่อคืนนี้นะครับช่วงเกิดเหตุ
เป็นช่วงที่ร้านคาราโอเกะของสองสามีภรรยาร้านนี้ ปิดแล้วนะฮะ
ซึ่งในบ้านหลังเนี้ยที่เขาเป็นร้านคาราโอเกะเนี่ย
เมื่อคืนนี้เขาอยู่กันห้าคน ก็คือสามีภรรยาเจ้าของร้าน ค่ะ
แล้วก็พนักงานของร้าน จากนั้นช่วง ตีสองตีสาม
มีผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์มาที่ร้าน มาตะโกนบอกให้เปิดร้านหน่อย
แต่ว่าลุงนรงกับภรรยาก็คือป้าวันดีเนี่ย แกบอกไปบอกร้านปิดแล้วอ่า
สองคนนี้ก็ขี่รถออกไป พร้อมกับชักปืนขึ้นมากระหน่ำยิงใส่ร้านนะฮะ
ซึ่งโชคร้ายมากกระสุนเนี่ยโดนเจ้าของร้านทั้งสองคน
ฝ่ายผู้ชายนี่เสียชีวิต ผู้หญิงนี่บาดเจ็บสาหัสอยู่
แล้วคนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปท่ามกลางความมืดนะฮะ
คนเจ็บเขาก็ตะกิกตะกายมาขอความช่วยเหลือ
แล้วคนที่ร้านก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยนะฮะ
ตำรวจเชื่อว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากความไม่พอใจนะครับ
เพราะว่าคนร้ายมาที่ร้านเนี่ยจะบอกให้เปิดร้าน
แต่ว่าทางร้านบอกว่ามันปิดไปแล้วร้านปิดแล้วคืนนี้ไม่ได้เปิด
ไม่เปิดแล้วก็เลยถูกกระหน่ำยิงใส่เลยนะครับ
วันนี้ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะฮะนี่ฮะ
หลังจากที่มาตอนเมื่อคืนนี้ตอนได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ได้เจอกับพนักงานของร้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ

ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่เอกสิทธิ์ด้วงอ่อน
บอกว่าร้านคาราโอเกะร้านนี้สองสามีภรรยาเพิ่งเปิด
ได้เกือบสองเดือนนะครับแต่มีลูกค้ามาต่อเนื่องนะ
ลูกค้ามาต่อเนื่องทุกวันนะฮะทั้งสองคนอัธยาศัยดีนะ

พนักงานในร้านนะครับที่อยู่ที่ร้านเมื่อคืนนี้นะฮะ
อยู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะสมมุติว่าชื่อฟ้าก็แล้วกันนะ
คือคุณฟ้าเนี่ยบอกว่าเพิ่งมาทำงานที่ร้านเป็นคืนที่สองนะ
เมื่อคืนนี้เพิ่งคืนที่สอง ในร้านมีพนักงานสี่คน
แต่เมื่อคืนนี้มีสามคนนอนที่ร้าน
รวมเจ้าของร้านกับภรรยาด้วยก็เป็นห้าคน
ช่วงเกิดเหตุร้านปิดแล้วนะฮะ
แต่มีพนักงานคนหนึ่งหิว
ก็เลยลุกขึ้นมาเปิดไฟ เพื่อทำอาหารกิน
พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะ
จังหวะนั้นได้ยินเสียงปืนรัวขึ้นหลายนัดเลย
อยู่มันก็ต้องตกใจเพราะเศษกระจกอะไรมันก็ตกลงมาไง
แล้วออกมาดูไหมคะ ไม่ออกค่ะ ออกไม่ได้มันมืดหมดเลย
ข้างหน้า อืม เพราะว่าเขายิงเสร็จก็ปั้งปั้งหมดก็เหมือน
เสียงรถออกไปไหม มันมันมึนไปหมดแล้ว เสียงกระสุนมันมึนไปหมดแล้วไม่ไม่รู้อะเพราะ
ตอนนั้นมันกลัวมากไม่เคยเจอเนาะพอนึกว่ามันไม่มาก็ออกไป ยืนแล้วว่าฟ้าอย่านอนนะ รู้สึกหมดฟ้ายกขาให้ฟ้าหน่อย ยกขาหน่อยก็ไปดึงขาแกยกให้ แล้วแกก็นอนเขาก็เขาเรียกกันสองคนผัวเมีย ตอนนั้นเขายังรู้สึก คือตอนที่ถูกยิงแล้วก็เรียก
คนมาช่วยกันเนี่ยยังพอรู้สึกตัว แต่สุดท้าย ค่ะ
เจ้าของร้านเสียชีวิตนะครับคุณลุงนรงค์นะฮะ
ทางพนักงานที่ร้านบอกว่าลุงนรงค์เป็นคนไม่ค่อยพูดแต่
ใจดีนะครับส่วนภรรยาคือป้าวันดี
เนี่ยก็ใจดีพูดจาเพราะสาเหตุ
คาดว่าคนร้ายคงไม่พอใจตั้งใจจะมาร้านคาราโอเกะ
จะมานั่งดื่มกินแต่มาถึงเนี่ยร้านปิดแล้ว
อาจจะยังเก็บร้านกันไม่เสร็จหรือว่าลุกมาทำอะไรกันอยู่นะฮะ ก็เลย
คิดว่าเขาจะเปิดหรือยังไงบอกให้เขาเปิดแต่
เขาบอกร้านปิดแล้วยิงใส่เขาเลยนะครับ
ชุดสืบสวนได้เบาะแสของคนก่อเหตุแล้วนะครับเป็นผู้ชายสองคนที่ขี่
จักรยานยนต์มาเมื่อคืนนี้นะครับ ก็เลยไปที่บ้านไปคุม
ตัวที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอควนขนุนนี่แหละนะแต่
ทั้งสองคนให้การปฏิเสธนะฮะยืนยันว่าไม่รู้
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ พอสอบปากคำก็เลย
ต้องปล่อยตัวไปก่อนค่ะเดี๋ยวต้องรอการรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะเพื่อ
แจ้งข้อหากันต่อไป แล้วก็ต้องรอให้ทางฝั่งของคนเจ็บที่เป็นภรรยาของ
เจ้าของร้านอาการดีขึ้นพอจะให้การได้ก่อนก็
จะได้สอบถามว่าคนร้ายเนี่ยลักษณะหน้าตาเป็น
แบบไหนยังไง พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์